แต่ว่าถ้าคุณมีธุระป่าปังต้องออกไปจากข้างนอก

ฟังดีมีทางด่วนสามสายเลยนะ

จังหวัดมีแนวโน้มจะฝนตกหนัก
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เรื่องแรกครับชาวบ้านในเก้าจังหวัดทางภาคอีสานรับฟังดีๆเลยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่สองเมื่อตีห้าครึ่งที่ผ่านมาครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมตอนบนของฟิลิปปินส์เคลื่อนตัวลงสู่
ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในวันนี้ครับซึ่งจะส่งผลให้วันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ก็คือ สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมภาคอีสานตะวันออกภาคกลาง

ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหาร
มหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธร
อำนาจเจริญบุรีรำสุรินศรีสะเกด

ต้องระวังฝนตกหนักและน้ำท่วมในระยะนี้ครับ

เพราะว่าถ้าฝ่าฝืนต้องเสียค่าปรับแรง
เอาเรื่องนะกรุงเทพเขาเอาจริงครับ
ทิ้งขยะชิ้นใหญ่ไม่ถูกที่
ไปทิ้งลงทางน้ำหรือทิ้งลงลำคลองเนี่ย
ซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ
ถือว่าผิดพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด
ถ้าทิ้งนอกภาชนะหรือว่านอกจุดที่กำหนด

แต่ถ้าทิ้งลงทางน้ำหรือทิ้งลงคลอง
โทษหนักกว่าด้วยนะปรับสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ

ออกมาทำธุระในวันนี้ก็มีข่าวดีครับ

ประกาศยกเว้นเก็บค่าผ่านทางพิเศษ

ก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานคร

ให้กับประชาชนในวันหยุดราชการครับ